การสูญเสียของคนในวงการบันเทิงนะคะ

แล้วก็เป็นที่รักของเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง

เริ่มไล่เรียงกันตั้งแต่ช่วงเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีนะคะ
พี่บอลเชิญยิ้มนครชวนชื่นคุณตั๊กบริบูรณ์

ได้เดินทางไปรับร่างพี่โรเบิร์ตจากโรงพยาบาลเสรีรักษ์
เพื่อมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดสุทธิสะอาดเขตนิมิตรใหม่ค่ะ
จากนั้นเวลาสิบหกนาฬิกาที่ผ่านมา
ก็มีพิธีรดน้ำศพที่สาลาคงสามศรีวัดสุทธิสะอาด
ซึ่งก็มีเพื่อนศิลปินตลกเดินทางมาร่วมไว้อาลัยกันเป็นจำนวนมาก
บรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้านะคะ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าภรรยาของพี่โรเบิร์ตร้องไห้อยู่ตลอดเวลา
โดยในค่ำคืนนี้จะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมเป็นคืนแรก
และคือเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชม
ก่อนการจากไปของพี่โรเบิร์ตไม่กี่ชั่วโมง
ค่ายหนังพระนครฟิล์มก็เพิ่งจะปล่อยตัวอย่างหนังเรื่อง
หลวงพี่กับอีปอบผลงานที่พี่โรเบิร์ตเป็นหนึ่งในนักแสดงของเรื่อง
และต้องบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นหนังเรื่องสุดท้าย
ที่พี่โรเบิร์ตได้สร้างความสุขไว้ให้กับแฟนนะคะ
ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้จะมีเข้าจะเข้าฉายในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ค่ะ
ทางด้านภรรยาของพี่โรเบิร์ตพี่บอลเชิญยิ้มและเพื่อนศิลปินตลกนะคะ
ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงการจากไป

จริงหายแล้วนะจากการป่วยด้วยมะเร็งปอด
แต่ว่ายังเจอวรรณโรค

เพราะว่าเหลือปอดอยู่แค่ข้างเดียวที่ทำงานได้

เมื่อวานตอนเช้าค่ะคุณหมอได้บอกแล้วว่าอาการหนัก

ต้องให้เลือดแล้วก็เกล็ดเลือดเพิ่มด้วย
พอทุ่มเศษค่ะหมอตามกลับไปที่โรงพยาบาล
เพราะว่าอาการแย่หัวใจหยุดเต้น
ซึ่งพอไปถึงหน้าห้องฉุกเฉินคุณหมอก็แจ้งให้ทำใจนะคะ

ช่วยปั๊มหัวใจอยู่ประมาณสี่สิบนาที
ก็เลยรีบโทรตามพี่บอลเชิญยิ้มให้มาที่โรงพยาบาล
พอพี่บอลมาถึงนะคะก็บอกให้พี่โรเบิร์ตว่าให้สู้
บอกว่าผมกับตั๊กมีเงินจะช่วยรักษา

ยังให้เขายกมือขึ้นมาว่าสู้ไหม
พี่โรเบิร์ตก็ยังยกมือขึ้นมาว่าสู้นะ
ซึ่งพี่บอลเองก็ให้หมอช่วยถึงที่สุดค่ะ
ปั๊มจนชั่วโมงครึ่งจนสงสารแล้ว
ก็เลยตามเพื่อนที่สนิทของพี่โรเบิร์ต

เพราะคิดว่าพี่โรเบิร์ตน่าจะไม่ไหว
เพราะว่าเราก็ยื้อเต็มที่สุดความสามารถแล้วนะคะ
ใช่ค่ะพี่บอลยังบอกด้วยนะคะ
ว่าพี่โรเบิร์ตเนี่ยตอบสนองดีมากเลย
หมอบอกค่ะว่าหัวใจกับสมองเขาดีมาก
ใจสู้แต่ร่างกายไม่ไหวจริงๆค่ะ
พี่โรเบิร์ตเนี่ยเขาเป็นห่วงพี่แจ๋วพี่แจ๋วคือภรรยานะคะ
ผมบอกเขาว่าพี่ไม่ต้องเป็นห่วง
ผมพูดกับเขาทุกครั้งผมคิดว่าเขารับรู้
พวกเราทุกคนทำให้ด้วยใจบริสุทธิ์

จากวันแรกจนถึงวันนี้เรารักกันมากจริงๆ
อันนี้เป็นมิตรภาพในวงการบันเทิงนะคะ
ก่อนหน้านี้ค่ะคุณบอลยังบอกด้วยอิ่มเฟี้ยวฟ้าวค่ะ
โทรมาหาพี่บอลบอกว่าพี่เบิร์ตมาหา
อยากให้พี่บอลทำบุญให้พี่เบิร์ตด้วย
เรารู้ว่าอิมเซนต์แรงคุณบอลเขารู้ว่าคุณอิมเซนต์แรง
แต่คุณบอลค่ะก็ไม่คิดว่าพี่โรเบิร์ตนั้นจะจากไปเร็วขนาดนี้ค่ะ
ก็ในความสูญเสียนะคะเราก็ได้เห็นสิ่งหนึ่ง
ที่มีให้กับพี่โรเบิร์ตตลอดมา
นั่นก็คือกำลังใจและการดูแลอย่างดีจากเพื่อนตลกนั่นเองนะคะ
คุณผู้ชมค่ะยังไงบันเทิงไทยรัฐเอง
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพี่โรเบิร์ตด้วยนะคะ